หาเรื่องราวเด็ดแซ่บมาฝากคุณผู้ชมเหมือนกัน
ก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใคร
หิวตอนกลางคืนนะเรามีร้านเด็ด

ว่าร้านนี้อาจจะไม่ได้กินอิ่มมาก แต่ว่ามันอิ่มใจอะ เพราะอะไรไปดูเลย อะ เหรอ ครับ หน้าแอปไหมครับพี่ สงกรานต์เนี่ยขายที่เนี่ยไปขายอยู่นั่งหน้า ตรงไหนครับผม รัชดาซอยสี่แล้วพี่ไปเลยค่ะ อ่าใบตองครับ ไหน ไหนอาหารน่ะ
ไหนอาหารเขาขายอะไรเนี่ย ค่อยทำต้องให้เวลา

คุณเห็นไหมมีเตาเครปเป็นวงกลมเนี่ย
ทำวางอยู่สองเตา แบบนี้ อ๋อ ไม่บอกนะ

ไม่รู้ว่าอยากกินเครปหรือว่าอยากจะไปแซวพ่อค้า

แต่ว่าเขามาขายรอบดึกกันนะคะ
ขายตั้งแต่สี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนี่แหละ
ทุ่มประมาณ สี่ห้า ทุ่มเป็นต้นไป
ตีสามไม่ได้ขายสี่ถึงห้าทุ่มเท่านั้น

ถ้าหิวก็ไปซื้อเครปกินกันได้เลยนะคะ
อยู่ที่ตลาดห้วยขวาง

พ่อค้าเขาดูอัธยาศัยดีอะคุณ

ดิฉันว่าเขาดูยิ้มแย้มแจ่มใส
ดูเป็นมิตรดูแบบลูกค้าก็อยากเข้าไปซื้อกันนะคะ
แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมมีร้านเด็ดอะไรแบบนี้
ก็มาบอกเราเพิ่มเติมกันได้นะคะ
พ่อค้าแซ่บแม่ค้าสวยอาหารแปลกอาหารอร่อย
อินบล็อกมาได้เลยในแฟนเพจตลอดข่าวของเรานะจ๊ะ
เดี๋ยวเรามานำเสนอกันแบบนี้นะเห็นไหมบอกแล้วว่า
เคลปเนี่ยบางทีกินไปมันอาจจะไม่ได้อิ่มท้องมาก

กรอบไม่กรอบหนูไม่รู้
รู้แต่ว่าชอบอกชอบใจ

แต่รู้ว่าชอบหนูอะเปล่าพี่
ก็ว่ากันไปนะครับ